ลือกันยับลือกันสนั่นทั้งวัน
วันนี้เกี่ยวกับการตามตัวของภูมิกับโจ้นะครับ
ลือถึงขั้นที่ว่าตอนนี้ได้ตัวแล้วนะ
เดี๋ยวตำรวจเขาจะสอบเขาจะเค้นกัน

รู้แล้วว่าอยู่ไหนแต่อยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วเดี๋ยวจะพาตัวกลับมานะฮะให้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

แล้วเดี๋ยวพบตรจะไปวันพรุ่งนี้
นี่คือลือล่าสุดส่วนสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงฮะ

จับตาไปนะคะเพราะว่าความเคลื่อนไหวใด
ถ้าจะเกิดขึ้นก็คงจะไปเริ่มต้นที่นี่เลยนะคะ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปปักหลักจับตาความเคลื่อนไหว

เราจะไปติดตามล่าสุดนะคะจากคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
จากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์

ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าตำรวจนั้นสามารถจับกลุ่มตัว

ล่าสุดเมื่อประมาณห้านาทีที่ผ่านมานี่เองครับ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุชาติ
ธีรสวัสดิ์ยืนยันกับผมนะครับว่า
ตอนนี้ทางตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัว

ด้านหลังของผมคือการเตรียมการ
เพื่อรอการเข้าประชุมของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
มาติดตามคดีนี้นะครับท่านผู้ชมทั้งสองท่านครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนอยู่ระหว่างการรอทำข่าว
ท่านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาท่านเพิ่งลงจากเฮลิคอปเตอร์
มาให้สัมภาษณ์กับผมและทีมข่าวนะครับว่า
ทางตำรวจนั้นยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้กำกับโจ้ได้
เพราะว่ามีสื่อหลายสำนักนั้นออกข่าวไปก่อนหน้านี้
ว่าตำรวจนั้นสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วแต่ยืนยันแบบนี้ครับว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
แต่ข้อมูลเบาะแสการหลบหนีไปของผู้กำกับโจ้นั้นยืนยันว่าทางตำรวจนั้นพบเบาะแสของผู้กำกับโจ้นะครับ
โดยภูมิกับโจ้นั้นหลบหนีไปอยู่ที่เมวดีประเทศเมียนมา
ซึ่งทางตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการเกลี้ยกล่อมเพื่อให้ผู้กำกับโจ้นั้นขอเข้ามอบตัว
จากข้อมูลได้รับอีกนะคะว่าช่วงเย็นของวันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นั้นจะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ผู้กำกับโจ้ในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มของวันนี้
คดีนี้ด้วยตนเองในพรุ่งนี้เช้า
เวลาประมาณเก้าโมงเช้านั่นเองครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
แต่ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันในขณะนี้
คือตัวของผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่หลบหนี
คือร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนา

ตำรวจระดับสูงเพื่อขอคำปรึกษา
และทางตำรวจนั้นมีการพูดคุยให้เข้ามอบตัว
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าขอรอดูท่าที
ตำรวจที่ถูกจับกลุ่มตัวก่อนหน้านี้นะครับว่าจะได้รับการ
ประกันตัวหรือไม่ซึ่งจนถึงขณะนี้ชุดดังกล่าวสารนั้น
ครับนอกเหนือจากกระแสข่าวการขอเข้ามอบตัวแล้ว
วันนี้รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นั้น
ยังพาชุดสืบสวนจากกองบังคับการปราบปราม
มาประชุมกันที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครสวรรค์นะครับ
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่หลบหนี
หลังจากที่เมื่อวานนี้รองพบตรนั้น
ได้รับการเซ็นคำสั่งให้เป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนของคดี
มีตำรวจหลากหลายหน่วยงานด้วยกันที่เข้ามาติดตามคดี
ทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจชะเวนชายแดน
และตำรวจกองปราบร่วมทีมในการติดตามตัว
โดยใช้เวลาประชุมร่วมกันกว่าหนึ่งชั่วโมง
แต่ยังไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาหลังจากการประชุมเสร็จสิ้น
ที่ชุดสืบสวนชุดใหญ่จะเข้าไปภายในห้องชุดปฏิบัติการ
ของตำรวจปศศูนย์ห้าภูทรจังหวัดนครสวรรค์อีกรอบ
เพื่อหาพยานหลักฐานภายในห้องดังกล่าวเพิ่มเติม
หลังจากสามารถจับกลุ่มตัวตำรวจถึงห้าคน
เพื่อประกอบสำนวนคดีการสอบปากคำ
และคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมด
ซึ่งการทำงานในวันนี้ทางตำรวจนั้นค่อนข้างที่จะเก็บเป็นความลับนะครับ
โดยไม่ได้ให้ข้อมูลว่าเก็บพยานหลักฐานอีกรอบครั้งนี้
ได้วัตถุพยานอะไรไปบ้างครับ
ทั้งสองท่านครับณขณะนี้ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
อยู่ระหว่างการพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาระดับสูง
อยู่ภายในกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งหลังจากที่มีการพูดคุยกันเสร็จนั้น
จะมาประชุมที่บริเวณห้องด้านหลังของผมแบบนี้
ที่เตรียมไว้นะครับเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวของผู้กำกับโจ้อีกครั้งครับ